ทางคณะรัฐมนตรีนะครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนสายเขาเรียกว่าสายเพื่อไทยเนี่ย
สายเพื่อไทยสายพลังประชารัฐ
ขออภัยพลังประชาชน ค่ะ

นี่ครับจะไปหนองบัวลำพูกันคุณผู้ชม
ไปดูนายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงการคลังนะครับนี่ไปโอ้โหพี่อ้วนภูมิธรรมนั่งข้างเลย
ไปหนองคายนะครับไปดูจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าและศุลกากร
เพราะว่าหนองคายเนี่ยเป็นประตูเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ
จะออกไปนู่นน่ะสปปลาวไงแล้วทะลุไปจีนนู่นน่ะทางรถไฟนะครับ
ซึ่งจะต้องพัฒนาทั้งเรื่องรถไฟรางคู่ แล้วก็จุดเปลี่ยนสินค้าที่มีความทันสมัยยกระดับสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับให้เป็น
คือต้องเป็นโครงการโครงสร้างสะพานที่มันรับน้ำหนักได้เยอะๆ เพราะสินค้าเราจะเข้าจะออกเยอะนะครับ
และจะเตรียมพัฒนาสถานีรถไฟนาทา
ในการขนถ่ายสินค้า
ส่วนโครงการรถไฟรางคู่เฟสสองจากขอนแก่น
จะไปหนองคายเนี่ยนะครับที่เขาที่เขานั่งกันเนี่ย
จะทำตรงนี้แหละ นายกเศรษฐาบอกว่าเข้าใจว่า
คณะรัฐมนตรีนะครับอีกครั้งเดียวก็จบแล้วนะ
เพราะว่างบประมาณเนี่ยกันเอาไว้แล้วนะโอ้โห
ดีใจกับคนอีสานนะครับถือเป็นเรื่องเร่งด่วนเรื่องหนึ่งนะครับ
แล้วใช้เงินไม่ได้มากไม่มายอะไรแต่ประโยชน์มหาศาล

นายกเศรษฐาบอกอีกครับว่าเขาเนี่ยนะครับ
จะลงพื้นที่ให้มากขึ้น ถ้านักข่าว
เขาเรียกกันทัวร์นกขมิ้นกำลังจะมีแล้ว
จังหวัดหนองบัวลำพูครับทัวร์นกขมิ้น
จะไปคุยกับรองนายกสิเลขาธิการนายก
ว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่
มันจะเริ่มพฤศจิกายนนี้เลยได้ไหม

น้อยมากนะก็เลยอยากจะเริ่มจังหวัดนี้
นะครับแล้วยิ่งปัญหาภัยแล้งนะครับคุณผู้ชมครับแล้วยาเสพติดตอนนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาสำคัญของประเทศจริงๆ
ผมดีใจกับชาวหนองบัวลำพูด้วยมีปัญหาอะไรเตรียมบอกนะครับคณะรัฐมนตรีเขาจะไปทัวร์นกขมิ้นกันที่นั่นครับ อืม